ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุทัยธานีนะครับ
มีวัยรุ่นหญิงสองคนทำร้ายเด็กหญิงรุ่นน้องนะฮะที่อายุสิบห้าปีนะครับ
ตบไปแบบหลายสิ่งหลายอย่างมีผู้ชายคนหนึ่งถ่ายคลิปไว้ด้วยนะฮะ
แล้วยังเอาคลิปเนี่ยไปเผยแพร่ในโซเชียลอีกนะครับน้องเขามาร้องขอความเป็นธรรม
ขอความช่วยเหลือกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
เนี่ยคือความจริงคลิปมันยาวกว่านี้ ถึงขั้นให้เด็กเนี่ยยกมือไหว้ ค่ะ
ขอโทษอะไรประมาณอย่างนี้ถึงยอมปล่อยออกไปฮะ
หลอกมาที่บ้านหลังหนึ่งที่บ้านเนินตูมตำบลสกรัง

อยู่มสามอายุสิบห้าบอกเคยถูกทำร้ายมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
สาเหตุเพราะรุ่นพี่สองคนอายุยี่สิบเอ็ดเนี่ย
หาว่าปีนเกลียวหาว่าไปแย่งแฟนนุ่มหึงแฟนนุ่ม
หาว่าทวงเงินสามร้อยบาท ค่ะ นี่นะฮะ
ล่าสุดเนี่ยน้องเนี่ย มาร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่อุทัยธานีนะครับ
บอกว่ารุ่นพี่สองคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดที่สำคัญนะครับ
แฟนเนี่ยของรุ่นพี่เป็นผู้ชายคนนี้ถ่ายคลิปแล้วยังเอาไปโพสต์ในโซเชียลทำให้อับอายอีก
ทำให้เสียหายอีกแม่ก็บอกยอมไม่ได้นะครับ
จะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เขาร้องไห้กลับมาวันนั้นไปคลองถมเขาร้องไห้กลับมาถามไอ้มึงเป็นอะไร
เป็นอะไรหรือมันเป็นอะไร มันก็บอกว่าไอ้นี่หนูโดนตบมา
ว่าใครใครตบมึงมึงทำไมไม่บอกมึงเงียบทำไม

ล่าสุดพอเป็นข่าวแล้วถูกแจ้งความหญิงวัยรุ่นสองคนที่ไปทำร้าย

สามคนนี้นะฮะติดต่อมาที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอุทัยธานี ค่ะ
บอกจะขอชี้แจงหน่อยบอกว่าเป็นเหตุที่ต้องไปทำร้ายเด็กเนี่ย
แน่นอนว่าฝ่ายเขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่อายุยี่สิบเอ็ดไปรุมตบเด็กอายุสิบห้า
เขาก็มีเหตุผลของเขา เดี๋ยวเราตามให้นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุผลเนี่ยมันยังไงก็ไม่รู้แต่ทำร้ายกันเนี่ยจะเรื่องอะไรก็แล้ว
แต่ทำร้ายกันไม่ได้นะครับไม่ได้นะฮะครับผิดกฎหมายนะคะ